สาเหตุของอัลไซเมอร์จริงๆเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน
แต่เชื่อว่ามันจะมีเรื่องของการอักเสบ
แล้วก็อนุมูลอิสระเป็นตัวหนึ่ง
ที่ทำให้เซลล์สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำ
การ ทำงานเนี่ยมันเสื่อมไปเรื่อยๆ ครับ

ปีขึ้นไปก็จะเริ่มเห็นมากขึ้น
แบบครบองค์รวมหมดเลยTotal Body ทั้งหมด ครับผม

เป็นไงบ้างครับ
ข้าวอยู่ไหน หิวข้าวเลยอะ มันใช้พลังงานแบบสุดๆเลย ข้าวเช้าหมดแล้วติดตามได้ในรายการ Healthy Friday ทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสามถึงสี่
งเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง